พยาวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำท่วมท่วมไปสิบ
หมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะดูสภาพสิคือตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะน้อยนะ
นะเพจสายด่วนคนพยาวเนี่ยเขาโพสต์ทั้งคลิปทั้งภาพเลย
อยู่ที่เขตอำเภอภูซางค่ะฝนตกหนักทั้งคืนถนนในตัวเมือง
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการธนาคารบ้านเรือนเนี่ยโดนน้ำท่วมแบบนี้
บางจุดนี้น้ำท่วมจะมิดหลังคารถมอเตอร์ไซค์นี่จะจมหายไปหมดเลยนะคะ
ตามหมู่บ้านต่างก็ได้รับผลกระทบค่ะอย่างที่ตำบลป่าศักดิ์เนี่ยสิบหมู่บ้าน
ก็มีบ้านม่วงชุมบ้านม่วงใหม่สมบูรณ์บ้านแก่หนึ่งบ้านแก่สอง
เวียงแก่บ้านต้นพึ่งบ้านป่าศักดิ์หนึ่งป่าศักดิ์สอง
บ้านขวงแก้วบ้านแก่ใหม่สิบหมู่บ้านนี้ตั้งแต่ตีสองจนถึงเช้ามืดนะคะ
ชาวบ้านนะเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเก็บของขึ้นที่สูง
แต่ว่าบางบ้านก็เก็บไม่ทันจริงจริงค่ะกำนันตำบลป่าศักดิ
มาช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบขนย้ายข้าวของ
ไหนก็เตือนพยาวแล้วเพราะพยาวเป็นหนึ่งในจังหวัด
ที่ได้รับคำเตือนอยู่นะฮะในส่วนของภาคเหนือ
วันนี้ยังมีผลกระทบฝนตกหนักถึงหนักมาก
ทั้งที่พยาวน่านแพร่แล้วก็ลำปางลำพูน
เชียงใหม่เชียงรายแม่ห้องศรโดนหมดนะครับ
อุตรดิษฐ์ตากพิศนุโลกก็โดนเหมือนกัน
ส่วนภาคอีสานจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายและอุดรธานี

ส่วนภาคใต้ก็มีอยู่นะเพราะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่

ทำให้มีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่นะครับ

พังหมด นะครับด้วยความเป็นห่วงคุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหน ใช่

ผามอเลยนะมหินขาวอยู่ที่จังหวัดชายภูมิ

รอลุ้นนะคะว่าจะได้รับรางวัลกิฟต์การ์ดหรือเปล่า